มาดูอีกเรื่องหนึ่งที่พ่อแม่ใจแทบขาดแล้วนะครับ
เพราะว่าลูกสาววัยสามขวบหายออกจากบ้าน
ตอนนี้เจ้าหน้าที่แล้วก็คนในชุมชนเนี่ย
ต้องปูพรมค้นหาในพื้นที่ป่าแล้วนะ
เพราะกลัวว่าเด็กที่หายไปสามวันจะเป็นตายร้ายดียังไง
พ่อแม่บอกว่าโอ้โหการค้นหามันยากลำบากเหลือเกิน
ทีนี้ต้องพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นทางเดียว
ที่จะทำให้รู้ว่าลูกสาวหายไปไหนนะครับ
กรณีที่มีพ่อแม่ออกมาเปิดเผยข้อมูลผ่านสื่อนะครับว่า
ลูกสาวก็คือน้องชมพู่เด็กหญิงอรวรรณวงศรีชา
อายุแค่สามขวบหายตัวปริศนาออกไปจากบ้านพัก
ในพื้นที่หมู่สองบ้านกกอกที่ตำบลกกตูม

ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนะครับ

คือผู้เป็นพ่อนะคือนายอนามัยวงศรีชานะครับ
แล้วก็แม่ก็คือนางสาวสาวิตรีวงศรีชา
ตอนนั้นเธอทั้งสองคนเนี่ยออกไปทำไร่ ก็เลยปล่อยให้น้อง
ชมพู่อยู่กับพี่สาวอายุสิบสามปีเพราะจริงแล้วเนี่ยเวลาพ่อแม่ออกไปทำไร่เนี่ยน้องชมพู่ก็จะอยู่กับพี่ตลอดมีพี่สาววัยสิบสามเนี่ยเป็นคนดูแลนะครับ
ทีนี้ล่ะครับน้องทั้งสองคนก็เดินเล่นบริเวณรอบบ้าน
แต่จากนั้นอาจจะเป็นช่วงหนึ่งที่พี่สาวละสายตา
ปรากฏว่าน้องชมพู่วัยสามขวบหายตัวไปเลยคุณ
หายไปปริศนาไม่มีใครพบเห็น
ไปหลายชั่วโมงหลังจากที่พ่อแม่กลับมาจากทำไร่
พ่อแม่ก็ถามลูกสาวคนโตนะบอกว่าเห็นน้องไหมน้องอยู่ไหน
ปรากฏว่าเดินตามหาเพราะปกติน้องชมพู่ไม่ค่อยเดินไปไหนไกลหรอก
จะเดินอยู่รอบบ้านเดินเล่นอยู่แถวนั้น
ปรากฏเดินตามหาหาไม่เจอเป็นชั่วโมงแล้วก็หาไม่เจอ
ทีนี้ล่ะครับก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่แล้วก็แจ้งผู้นำชุมชนให้เข้ามาช่วยเหลือนะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับทางด้านของนายอำเภอดงหลวงคือนายอำเภอชัชวานทองชน
ก็ประสานงามร่วมกับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลกกตูม
ผู้ใหญ่บ้านตำรวจทหารฝ่ายปกครองเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติภูผายน
รวมถึงผู้นำท้องถิ่นจิตอาสาและชาวบ้านบางส่วน
ระดมกำลังกันช่วยกันค้นหาแบบปูพรมเลยนะคุณนะ
ในพื้นที่ป่าสวนยางพื้นที่ไร่มัน
รวมถึงพื้นที่ป่าเขาภูพานน้อยที่ติดกับหมู่บ้านรัศมี ห้า กิโลเมตร
เดินปูพรมค้นหาเป็นเวลารวมทั้งสิ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
ถึงวันนี้คุณกี่วันแล้วฮะเข้าวันที่สี่แล้วนะครับ
ตรวจสอบตามแหล่งน้ำก็ยังไม่พบร่องรอยเบาะแสการศูนย์หายของเด็ก
ทางญาติพี่น้องเจ้าหน้าที่ยังมีความหวังว่าน้องจะยังมีชีวิต
แต่ครอบครัวบอกว่าแทบจะขาดใจแล้วก็ต้องพึ่งร่างทรงฮะพึ่งศัยศาสตร์ครับ
ก็นำร่างทรงเจ้าสำนักพระเกจิอาจารย์ในพื้นที่มาประกอบพิธีตามความเชื่อ
เพื่อบอกกล่าวขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอให้เปิดทางให้ลูกด้วยช่วยเหลือคุ้มครอง
แต่ทำพิธีแล้วนะฮะก็ยังไร้วี่แววในการค้นหา
แล้วก็ยังไม่เจอก็ต้องทำการค้นหากันต่อไปแล้วครับ
พ่อแม่ของน้องชมพู่เล่าให้ฟังบอกว่าเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม
เวลาเจ็ดโมงเช้าก็ไปทำไร่ทำนาทำสวนตามปกติแล้วครับ
ลูกสาวสองคนก็จะอยู่ด้วยกันลูกสาวคนโตจะคอยดูลูกคอยดูน้องนะฮะ
แล้วก็พอพ่อแม่กลับมาก็ถามหาลูกสาว
ถามทั้งลูกสาวคนโตแล้วก็ถามหาลูกสาวคนเล็กนะครับ
คนโตก็บอกว่าน้องไปเดินเล่นรอบบ้าน
แต่ทีนี้หายไปไหนไม่รู้ว่าหายตอนไหนด้วยซ้ำนะครับ
ทีนี้พ่อแม่ก็คิดว่าเดินเล่นแถวบ้านนี่แหละ
หรือว่าเดินไปหมู่บ้านก็เลยช่วยกันค้นหา
ไปหลายชั่วโมงไม่สบายใจแล้วครับ
ก็ประสานเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบครับ
ปกติเคยเดินไปซื้อขนมเองบอก

ถ้ามีคนอื่นที่มาแล้วแบบมาส่วนไปเนี่ย
ไม่ไปร้อยเปอร์เซ็นต์นอกจากอุ้มค่ะ
ว่าตอนแรกเนอะเราเห็นอยู่ตอนมาตอนบ่ายโมงนะ
แล้ววันนี้เพิ่นว่าผีบังอีกแล้ว ให้เฮาไปหาแบบเมื่อกี้ที่เพิ่นเอ็ดกับแม่น่ะเนาะ
เพิ่นเว้าอยู่สะพานชี้มาจากสามแยกสะพานแรก น้ำไหล มีต้นไม้ที่ลากอย่างลงน้ำ อ่าอ่า
แล้วจะมีลักษณะเป็นพุ่มเพิ่นว่านะมีก้อนหิน
เป็นไปได้บอกสิลงไปเล่นน้ำเล่นอย่างเคยไปเล่น
เป็นไปไม่ได้เพราะว่าน้องแม้จะขึ้นบันไดยังไม่เป็นเลยค่ะ นะครับ
เด็กสามขวบจะหายไปไหนนะฮะพ่อแม่ก็เป็นห่วง
แต่ว่าพ่อแม่บอกยังมีความหวังเชื่อว่าลูกสาวยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ส่วนหนึ่งก็ให้น้ำหนักไปที่ลูกสาวน่าจะพลัดหลงเข้าไปในป่า
แต่ก็ยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะปกติแล้วลูกสาวน้องชมพู่วัยสามขวบเนี่ยไม่
ไม่เคยเดินไปไกลจากบ้านเลยแล้วก็ไม่น่าจะเดินคนเดียวจนพัดหลงไปในป่าได้นะครับ
ส่วนประเด็นการลักพาตัวไปหรือว่ามีคนนำตัวไปเนี่ย
พ่อแม่บอกว่ามันไม่น่าจะใช่นะ
เพราะในพื้นที่ไม่เคยมีปัญหาแบบนี้
รวมถึงน้องชมพู่ก็อยู่กับพี่สาว
หากมีคนมาพาตัวไปหรือว่ามาอุ้มไป
น่าจะพอมีคนในหมู่บ้านเห็นบ้าง

แปลกใจมากห่วงลูกสาวมาก

ส่วนแหล่งน้ำในแถวนี้แถวชุมชนเนี่ย
มีเพียงห้วยจุดเดียวเท่านั้น
แต่มันก็ไกลจากบ้านพอสมควร

ก็ไม่เชื่อว่าลูกจะไปพลัดตกลำห้วย
มาถึงตอนนี้สิ่งเดียวที่ขอความช่วยเหลือได้
คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภาวนาให้ลูกปลอดภัย

แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่ยังทำงานกันเต็มที่นะ

แล้วดูพื้นที่ดิใกล้ชุมชนเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะครับ
ค่ะน้องหน้าตาน่ารักด้วยขอให้หาเจอเร็วนะคะ